คราวของสาวสวยคนนี้แพนเค้กเขมมะนิด
ตอนนี้เนี่ยนะดูเหมือนว่าจะขึ้นแท่นเป็นเจ๊ดันแล้ว

หวานใจคุณสารวัตรหมีนี่แหละค่ะเพราะเห็นแววมาบอกว่าสารวัตรหมีเนี่ย
เตรียมที่จะมีงานถ่ายแบบนะคุณแถมยังได้ร่วมงานกับนาฬิกาแบรนด์ดังด้วย
ส่วนงานของแพนเค้กเองก็ไม่น้อยหน้านะคะเพราะว่าแพนเค้กบอกว่า
แถมยังเตรียมไปฉายที่ประเทศจีนอีกด้วย
งานนี้คนก็มองว่าถ้าเกิดว่าหมดสัญญากับทางสังกัดเนี่ยนะ

นางเอกสาวแพนเค้กจะเตรียมเก็บกระเป๋าย้ายไปซบอกคุณหน่องหรือไม่
ฟังจากปากสาวแพนกันเลยดีกว่าจ้า
พี่หน่อง อ๋อได้เล่นแน่นอนค่ะ เป็น
จริงเป็นโปรเจคแบบเป็นโครงการการกุศลมากกว่า
ที่ทำให้พระอาจารย์รูปหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งก็จะทำเป็นเหมือนชีวประวัติของท่านอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไปฉายที่ประเทศจีน

เอามาฉายในเมืองไทยหรือเปล่าเนี่ยแพนไม่แน่ใจ

จริงก็ร่วมงานกับพี่หน่องกันมาส่วนมากเป็นงานบุญค่ะ
เจอกันตลอดแทบทุกวันในเรื่องของงาน

เพราะว่าด้วยค่ายด้วยช่องก็ยังไม่ได้ตรงกัน

แต่ว่าก็จริงพี่ที่เราเจอกันน่ารักทุกคน
คือถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันตรงไหนก็แบบก็ยินดีจริง